คุณผู้ชมค่ะแพะกับงูพอมาเจอกัน
คุณผู้ชมว่าอะไรมันจะชนะดูสิ

รอดเพราะอะไรรู้ไหมมีคนเดินไปแล้วแบบเฮ้ย

งูมันไปแพะก็วิ่งหนีค่ะ
ดูเหตุการณ์นี้นะคะเสี้ยวนาทีจริงเป็นนาทีชีวิตของเจ้าแพ้ค่ะ
เจ้าเหลือมเนี่ยมันรัดแน่นเลยนะ
โชคดีที่คนไปเจอก่อนไง

นี่ถ้าเกิดมาช้ากว่านี้นะโดนรัดตายได้นะ
ดูไปก็ลุ้นสงสารแพ้กลัวจะไม่รอดอืม